กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับแน่นอนเราดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แล้วก็เร่งฉีดวัคซีนสกัดป้องกันโควิดสิบเก้าแพร่กระจายนะฮะ
ในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่ห้างสรรพสินค้านะ
เพราะถือว่าเป็นภาคเอกชนเขามีการจัดสรรพื้นที่
เพื่อที่จะเป็นการใช้พื้นที่ตรงนี้ช่วยในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
รองรับคนจำนวนมากที่อาจจะต้องมาฉีดนะครับก็นอกจากทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลรัฐแล้ว
ก็จะมีสถานที่ของห้างที่เป็นสถานที่หลักอีกที่หนึ่ง
อย่างตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวรวมถึงก็จะให้กลุ่มที่เป็นอาชีพเสี่ยงต่าง
บรรยากาศในช่วงนี้นะครับเพราะว่ามีการเตรียมความพร้อมในสถานที่แล้ว
แต่ไปดูสถานการณ์ในจังหวัดต่างกันบ้าง
ที่เชียงใหม่ตอนนี้คือยอดของผู้ติดเชื้อ
รายใหม่ของจังหวัดคุณมันต่ำร้อยต่ำห้าสิบมาหลายวันแล้วนะ
โดยเฉพาะต่ำห้าสิบมาแปดวันต่อเนื่องนะครับ
ทีนี้ทางจังหวัดเขาก็คือมีขวัญกำลังใจแหละ

แต่ทีนี้มันมีกลุ่มหนึ่งที่เขาต้องเฝ้าระวัง
นั่นก็คือคนที่เดินทางมาจากกรุงเทพสามคน
คนนี้เป็นคนนอกพื้นที่เชียงใหม่ใช่ไหม
แล้วก็สามคนนี้เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด
แล้วมีการตรวจอาการเบื้องต้นแล้วก็ตรวจหาเชื้อที่กรุงเทพมนาคม
แต่สามคนนี้ไม่ยอมรอคุณ
ไม่ยอมรอผลการตรวจจากกรุงเทพนคร
ช่วงระหว่างนั้นนะฮะเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วขึ้นเครื่องบินมาที่จังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ครับทางจังหวัดเขาก็ต้องประกาศตามหาตัวทั้งสามคนนี้
รวมถึงคนที่อยู่บนเครื่องบินที่อาจจะเสี่ยงด้วยนะครับ
คือเชียงใหม่ตอนนี้วุ่นวายกันกรณีนี้แหละครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบโทรศัพท์ติดตามผู้ที่เดินทางมาด้วยเที่ยวบินดังกล่าว
แล้วก็เข้าข่ายสัมผัสเสี่ยงสูงให้เข้ามารับการตรวจหาเชื้อนะครับ
แต่ว่ายังมีสามรายที่ยังไม่สามารถติดต่อได้
ทางจังหวัดเชียงใหม่จึงฝากแจ้งไปยังผู้ที่เดินทางมากับสายการบินนกแอร์
จากสนามบินดอนเมืองเวลาสี่โมงครึ่งถึงเชียงใหม่เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ
แต่ท่านนั่งใกล้เคียงกับผู้ติดเชื้อ
แล้วทีนี้ยังติดต่อสามท่านนี้ไม่ได้นะครับ
ส่วนคนอื่นที่นั่งอยู่สองแถวหน้า
และสองแถวหลังผู้ติดเชื้อ
ตอนนี้ทางเชียงใหม่เขาตามตัวจนครบแล้วตามตัวเจอแล้ว
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการกักตัวเรียบร้อยแล้ว

พอได้ยินดังนี้ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ก็ติดต่อไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ
หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านท่านโดยด่วนเลยนะครับ
โดยเลขที่นั่งอื่นนั้นก็ถือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอยู่นะครับ
วันที่เก้าพฤษภาคมจากดอนเมืองมากรุง ขออภัยจากดอนเมืองมาเชียงใหม่เนี่ย
ก็ขอให้กักตัวแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดในจังหวัดเชียงใหม่นั้น
ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยี่สิบสอง ราย
ถือว่าเป็นยอดต่ำกว่า ห้าสิบ รายต่อวัน

ดังนั้นภาพรวมของเชียงใหม่คือมีผู้ติดเชื้อสะสม สามพันเก้าร้อยสิบหก ราย
รักษาอยู่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายนะครับ แล้วก็เสียชีวิต หนึ่ง รายของเมื่อวานนะ
รวมเสียชีวิตสะสมสิบสองราย
ส่วนปัจจัยเสี่ยงก็คือสัมผัสในครอบครัวชุมชนแล้วก็งานเลี้ยง
รวมถึงร้านอาหารแล้วก็ตลาดนะครับ
ส่วนกรณีของคลัสเตอร์ในที่ทำงานหรือสถานบันเทิง
เดี๋ยวจังหวัดอื่นเราก็จะไล่เลี่ยงให้ทราบ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่จันทบุรีพ่อค้าพลอยชาวแอฟริกานะครับ
หรือไม่ก็นนทบุรีพื้นที่ของตลาดประจวบคลีขัน
โรงงานสับปะรดเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะติดตามข่าวเที่ยงไปตลอดจนถึงบ่ายโมงครึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมทีนี้